คุณหมอปลายังอยู่กับเรานะคะหมอปลาค่ะ
ทีนี้ไปพูดคุยกับพระมหาภัยวัน
เพราะว่าก่อนหน้านี้พระมหาภัยวันนะคะ
หลั่งน้ำตากลางไลฟ์สดเลยนะคะ
พูดถึงเรื่องของตำแหน่งรองเจ้าอาวาสวัดที่ท่านจำวัดอยู่เนี่ยนะคะ

ท่านก็เสียใจท่านบอกเดี๋ยวจะลาศิกขา
หมอปลาบอกว่าอย่านะแล้วไม่ได้พูดอย่าอย่างเดียว
ไปหาถึงที่ไปให้กำลังใจถึงที่
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะหมอปลามือปราบสัมภเวสี
ไปที่วัดสร้อยทองที่บังซื้อเนี่ยนะคะไปสนทนาธรรม
และให้กำลังใจพระมหาภัยวันค่ะ
หมอปลาบอกว่าพระมหาภัยวันยังคงมีบทบาทสำคัญ
ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่ถูกต้อง
โดยเฉพาะเผยแผ่ให้กับวัยรุ่นและคนรุ่นใหม่
รวมทั้งมีบทบาทในการตำหนิพระนอกรีด
ผู้ปฏิบัติทำให้เข้าใจแก่นแท้ของศาสนา
หลงเชื่อไปตามคำสอนหรือลัทธิที่ถูกบิดเบือน
พระมหาภัยวันยืนยันนะคะบอกว่ายังรัก
และเป็นเรื่องยากที่จะทำใจได้หากต้องสละการครองผ้าเหลือง
เพราะบวชมาตั้งสิบเจ็ดสิบแปดปีค่ะตั้งแต่เป็นสามเณร
แต่มองว่าตนเองเป็นสาเหตุที่ทำให้พระราชปัญญาสุธี
หรือเจ้าคุณอุทัยรักษาการเจ้าอาวาสวัดสร้อยทอง
ไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสไม่สบายใจ
พอประกาศออกไปแล้วว่าหากรักษาการเจ้าอาวาสวัด
ไม่ได้รับการแต่งตั้งก็ต้องทำตามคำพูด
เพราะเป็นสิ่งที่คิดไว้ทั้งหมดแล้ว
ฟังเสียงพระมหาภัยวันค่ะ
เลยผมมองว่าแล้วใครจะไปสกัดพระ
นอกรีดได้ล่ะนอกจากหลวงพี่
ไม่ใช่ว่าอะไรคือเป็นห่วงว่า
แล้วใครจะกล้าออกมาพูดใครจะกล้ามาปะทะ
ในฐานะที่เราเป็นคนเป็นพระด้วยเนี่ย
พูดคำไหนต้องคำนั้นฮะคำไหนต้องคำนั้น

ถ้าถ้าเอ่ยคำสัตย์ออกไปแล้วเนี่ย

ถ้าผลมันออกมาตามนั้นต้องทำตามนั้น
เป็นอื่นไม่ได้ฮะงั้นก็จะเป็นคนเหลาะแหละ
เป็นคนเหลาะแหละ
พูดไม่พูดไม่ไม่เป็นคำสัตย์ไม่ได้ฮะแต่มาถือ
อ้าวพระมหาภัยวันก็ยืนยันนะ
ว่าถ้ารักษาการเจ้าอาวาสไม่ได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสจริงก็

ช่วงหนึ่งพระมหาภัยวันหยอกล้อกับหมอปลาค่ะ
บอกว่าถ้าลาศิกขาแล้วไปอยู่บ้านหมอปลาได้ไหม
ปกติแล้วถ้าใครมีปัญหาก็จะได้ไปอยู่บ้านหมอปลา

จะไปดูแลกิจการร้านกาแฟให้หมอปลาไง
หมอปลาบอกว่าไม่ได้ไม่ให้ศึก
ที่ไม่ได้นี่คือไม่ใช่อะไรนะไม่ให้ศึก
แต่ยินดีต้อนรับถ้าจะไปเยี่ยมเยือนบ้านของหมอปลา
ฉันกาแฟแต่ต้องไปในฐานะสมณเพศนะ
ถ้าเป็นคาราวาสละห้ามไป

ส่วนหลังจากนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า

เอาล่ะหลังจากที่พระมหาภัยวันออกมาประกาศชัดว่าอาจจะศึกเนี่ยนะ
ก็เลยมีความเห็นออกมาจากหลากหลายแวดวง
ไม่ว่าจะเป็นการเมืองนะคะหรือว่าวงการบันเทิง
ก็มีการโพสต์เฟซบุ๊คถึงพระมหาภัยวันนะคะ
บอกว่าอยากร่วมงานด้วยนะคะ
ไปเริ่มกันที่คนนี้กันก่อนเลยค่ะ

หรือว่านายมงคลกิจสุขสินธารานนท์สสบัญชีราย

เนี่ยค่ะโพสต์ เฟซบุ๊ก ทาบทามก่อนเลยนะคะ
พศทั้งพระมหาภัยวัน
หากศึกแล้วสนใจมาเล่นการเมือง
เข้าพักศรีวิรัยได้เลยนะ
เข้าพรรคไทยศรีวิไลได้นะ ครับ
อะได้หรือไม่อันนี้ก็มีการเนี่ยนะคะ
ทิ้งข้อความไว้แบบ นี้ หลายคนสสเต้เนี่ยโพสต์ ข้อความไว้นะคะพี่เต้ ก็ชวนหลายคนแล้วนะ อืม
บอกว่าหลวงพี่สมปองบวกหลวงน้องไพรวัน
ถ้าไตรตรองว่าจะศึกแล้ววันอังคารจะแวะไปหา
เพราะพระทั้งสองท่านมีปัญญาพูดตรงแก้ปัญหาได้
พรรคไทยศรีวิไลต้องการคนคุณภาพนะคะอะจากพี่เต้ไปดูที่วงการบันเทิงกันหน่อยนะคะ
ที่ออกมาประกาศว่าอยากจะร่วมงานกับพระมหาภัยวันก็คือนี่เลยค่ะ
คุณนวัดอิสระไกรศิลป์นะคะพิธีกรชื่อดังโพสต์เฟซบุ๊กเลยนะคะ
ถึงพระมหาภัยวันว่าขอให้กำลังใจท่านพระมหาภัยวัน
คุณค่าของท่านไม่ได้อยู่ที่สถานะว่าเป็นอะไร
ถ้าลาศิกขาบทจริงอยากชวนมาเป็นพิธีกรคู่กับผม
จะยอมหวนคืนทีวีอีกครั้งนิมนต์ล่วงหน้าครับ
โอ้โหขนาดแค่ลั่นวาจาไปเหมือนงานจะมาแล้วเหมือนกัน งานจะเข้าเยอะเหมือนกันเนอะสภาพ อ้าวก็เป็นกำลัง งานเข้านะ
ใจให้แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมครับ